ไปดูกันต่อที่เรื่องน่ายินดีของครอบครัวพิธีกรมากความสามารถ
คุณพ่อกันเนี่ยก็ตื่นเต้นเหมือนกันปกติรูปแรกของหลายบ้านเขาจะมาพร้อมกันใช่ไหม
พ่อแม่ลูกเขาไปคลอดมาแล้วแต่ว่าพี่กันเนี่ยอวดรูปแรกแบบยังไม่เห็นหน้าลูกนะ
เพราะอะไรรู้ไหมคุณแม่แต่งรูปอยู่ คือไม่ได้แต่งลูกนะแต่งหน้าตัวเองนั่นแหละ
แต่สุดท้ายค่ะรูปพร้อมหน้าพร้อมตาก็มาให้เห็นกันแล้วนะคะอวดโฉมน้องพร้อม
ลูกชายคนแรกจิ้มลิ้มมาเลยค่ะปากแดงมาเลยคุณผู้ชมดูสินะ

พี่เขาช่วยดูแลหนูหนูต้องเป็นเด็กดีนะ

ก็ผลัดกันอุ้มบ้างนะภรรยาอุ้มท้องมาตั้งเก้าเดือน
คลอดเบบีมาแล้วเป็นหน้าที่คุณพ่อช่วยอุ้มหน่อย